เวลาเราอ่านข่าวดูข่าวที่ว่ามีศพทารกเจอเด็กทารกถูกทิ้ง

นี้หนักกว่าอีกค่ะยิ่งอ่านยิ่งหดหูนะคะ
คือเจอศพทารกแรกเกิดถูกทิ้งที่กองขยะ

ตำรวจสนราชบุรณะลงพื้นที่ทันทีเลยนะคะ
ประสานทั้งกู้ภัยและเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ไปด้วย
ตรงนี้เป็นจุดอยู่ท้ายซอยเป็นพื้นที่ว่างเปล่า

เป็นศพทารกเพศชายนะคะแรกเกิดเลย
ซุกไว้ในกล่องผ้าสีเทาสวมทับด้วยถุงพลาสติกใบใหญ่
ข้างผ้าห่มผืนใหญ่สีน้ำตาลเปื้อนเลือดที่คอมีแผลถูกแทงด้วยนะคะ
นายสานิทคนที่พบศพเป็นคนแรก
เขาเป็นคนเก็บของเก่าค่ะเขาบอกเมื่อวาน

เขาเจอถุงพลาสติกใสใบใหญ่ในกองขยะผูกปากถุงไว้แน่นเลย
ด้านในก็มีกล่องผ้าสีเทาแล้วก็ผ้าห่มผืนใหญ่สีน้ำตาลอยู่ด้วยก็เก็บเอาไว้
แล้วมาเปิดดูอีกทีตอนหกโมงเช้าอะค่ะโอ้โหแกะไปเจอศพทารกเขาช็อกมากเลย
ก็เลยรีบไปบอกเพื่อนให้ช่วยบอกประธานชุมชนน่ะนะคะ เขาบอกตอนเช้าเนี่ยเขามานั่งคัดแยกขวด
แล้วก็เหลือถุงเนี้ยเป็นถุงสุดท้าย พอเปิดดูก็ผงะเลย นางสมพรนาคบุตรค่ะ
ตอนแรกก็บอกว่าแจ้งตำรวจไปแล้ว แล้วก็มีสายตรวจมาสี่นาย
แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอตำรวจก็เลยบอกว่าวันหลังต้องตรวจสอบให้ดีก่อน
ก่อนแจ้งตำรวจนะแล้วพอสักพักนึง
นายสานิทเก็บของเก่ามาหาเนี่ยถึงได้เจอศพทารกจริงแล้วก็แจ้งตำรวจอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ เจ้าของออกไปขาย วันนี้ให้หมดแล้วก็ จะได้หยุด จะไปทำงาน อ๋ออืม อืม อ่าแล้วพอพี่เปิดเจอเจอเจอศพเด็กนี่สะสะดุ้ง อืม โอ้ ก็สะดุ้งฮะ ด้านพี่ดอกนะ ก็ตามผมมึงแต่เมื่อคืนอยู่บ้างเพราะว่าผมเดินไปในซอยหมาไม่เคยเห่า เมื่อคืนหมามันเห่านอนไม่ค่อยหลับ อืม อะไรอะไรที่ทำให้เรากลับมาเปิดดูอีกครั้งหนึ่ง
แต่ไม่รู้นะเมื่อเช้านี้ผมคิดได้ยังไงไม่รู้
ตำหนักผมจะไม่ออกมาผมจะมาตอนเย็นนะครับ
ต้นตำรวจอยู่ระหว่างไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพื่อหาตัวแม่เด็กนะคะหรือว่าคนที่เอาศพเด็กมาทิ้งค่ะ
ส่วนชาวบ้านเขาบอกว่าอยากให้ตำรวจช่วยมาดูพื้นที่ตรงนี้หน่อย

แต่กลัวว่าเกิดบางคนเอาบุหรี่เอาอะไรมาทิ้ง
เดี๋ยวมันจะกลายเป็นแบบพื้นที่ที่เป็นแหล่งเชื้อเพลิงเป็นแหล่งไฟได้นะคะ